เป็นกล้องวงจรปิดนะครับมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ
อายุไม่เท่าไหร่ฮะสิบสอง สิบสาม สิบสี่นี่ครับ
เข้าไปในร้านของเขานะครับทำหลายสิ่งหลายอย่างครับ
ทุกผู้ชมครับเป็นภาพช่วงกลางคืนแล้วนะฮะ
สีก็จะออกแบบนี้หน่อยนะครับเราทำลูกศรชี้ไว้ให้แล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุมีอยู่สามคนนะฮะเด็กชายนะฮะ
เด็กชายอายุสิบสองถึงสิบสี่ปีไปทำลายข้าวของในร้านอาหารนะ
ปีนขึ้นไปบนเคาน์เตอร์นะครับ มีช่วงหนึ่งไปยืนเต้นด้วยนี่ฮะ
ปีนขึ้นไปนะครับนี่ อะไรของเขาเนี่ยย่อเลยย่อเลยเห็นไหม
นี่ฮะ เดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นชอบเต้นประมาณนี้ นี่เข้ามากันสามคนนะครับ
แล้วก็ไปรื้อค้นตามตู้ไปหยิบถังดับเพลิงเอามาฉีดเล่นด้วยนะ อืม
ฉีดเล่นจนทั่วเลยนะฮะจนทั่วห้องทั่วร้านเขาเลย
ควันเนี่ยออกมาเต็มเลยนะฮะจนมีเสียงสัญญาณเครื่องจับควันมันดัง
ค่ะ อ่านี่จังหวะนี้ฮะ ถังดับเพลิงฉีดฉีดฉีดฉีด
แล้วสัญญาณเครื่องจับควันมันดังไงเพราะว่ามันมีควันออกมา ใช่ค่ะ
เครื่องดับเพลิงเป็นควันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มนะครับ
คืนสามมีนาคมนะฮะร้านนี้ชื่อร้านสัญชายนะครับ
เป็นร้านกาแฟนะครับกาแฟวิวทะเลย่านหาดกะตะ
ที่จังหวัดภูเก็ตกล้องของร้านนี้มีหลายมุมนะฮะ
จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมดนะครับทุกผู้ชมครับ เจ้าของร้านนี่โอ้โห
เอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊กก็ยังงงงอยู่เจ้าของร้าน ค่ะ
บอกอะไรเข้ามาทำไม เนี่ย เจ้าของร้านบอกว่าก็น่าจะเป็นความคึกขนองของเด็กๆอะ
เอาจริงก็ไม่อยากจะเอาผิดเด็กนะแต่เรื่องแบบนี้มันจะปล่อยไปเฉยก็ไม่ได้ไงคะ
ข้าวของเขาเสียหายใช่นะฮะแม่แล้ว
เครื่องจับควันสัญญาณมันก็ดังนะนะฮะ
คือยุคนี้สมัยนี้ก็น่าจะรู้ว่าโอ้โหกล้อง วงจรปิดเขามี กันหมดแล้ว กล้องวงจรปิดมีแน่นอน

อยู่ที่ตำบลกรณนะฮะ
อยู่แถวหาดกะตะนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

คุณอมรรัฐสุขสิงห์ทองอายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ
บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นเด็กนี่แหละเด็กชายสามคน
ตามภาพเลยฮะปีนเข้ามาทางด้านหน้านะ
ใช้เท้าเหยียบลูกกรงประตูเข้ามา
เพื่อจะเปิดล็อกให้เพื่อนอีกสองคนให้เข้ามาในร้านนะครับ
หรือค้นหาสิ่งของหาอาหารเอาเหล้าไป

รื้อค้นหาสิ่งของด้วยแล้วก็เอาพวกอาหารพวกเหล้า
น้ำผลไม้กล่องถั่วลิสงเนี่ยเอาไปด้วยนะครับ
ก่อนจะกลับก็เอาถังดับเพลิงมาฉีดพ่นเล่นจนทั่วร้านนะ
สภาพต่างนี่แบบเลอะเทอะเละเทะไปหมดนะครับ
ทำความสะอาดกันหลายวันนะฮะกว่าจะเสร็จเรียบร้อย
ทุกวันนี้ยังมีคราบหลงเหลืออยู่เลยทางร้านบอกนะฮะ
ไหม้เพราะว่ามันมีถังดับเพลิงมาอยู่กลางร้านแล้วก็มีมีอะไรนะเขาเรียกสารเคมี
ร้านเลย แล้วเราก็แบบโทรไปถามช่างก่อสร้างว่าเมื่อเมื่อวานไฟไหม้เหรอเพราะว่าร้านเราปิด ช่างก็บอกไม่มีใครรู้เรื่องเลย แล้วเราก็ดูว่าเออดูลักษณะแล้วน่าจะมีคนปีน
เพราะว่าตอนแรกประตูร้านก่อนออกจากร้านเราจะล็อกไหมคะแล้วพอเข้ามาร้านเราเปิดพยายามจะเปิดเอ๊ะ

เป็นเยาวชนก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องนะฮะ
แต่ก็อยากจะให้ผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ได้รู้นะครับ
ให้ไปตักไปเตือนไปดูแลกันหน่อย

ค่ะเพราะ ว่าถ้ามองตามพฤติการแล้วเนี่ย นะ
มันไม่ใช่แค่ความคึกขนองแล้วก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหาย

ลักทรัพย์เวลากลางคืนโทษหนักกว่ารักทรัพย์กลางวันด้วยใช่
แล้วปล่อยไว้เนี่ยไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุที่ไหนอีกใช่ไหม

ล่าสุดนะครับตำรวจบอกว่าติดตามเด็กชายสองในสามได้แล้วนะฮะ

มีคดีลักขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านด้วยนะฮะ
ไม่ใช่แค่คดีเข้ามาในร้านนี้นะฮะ
นี่หมายความว่าหลายครั้งหลายหนไงนะคะ
พอไม่ถูกจับไม่ถูกดำเนินคดีก็ได้ใจ

นี่โถยังอายุกันน้อยอยู่เลยนะ
คือถ้าเป็นห่วงอนาคตของเด็กสามคนนี้เจ้าหน้าที่
ต้องจับใช่ไหมต้องจับแล้วต้องดำเนินคดีแล้วก็จะได้เข้าสู่กระบวนการอะไรต่างก็ว่ากันไป
จะปล่อยไปไม่ได้นะคะจะได้ไม่ทำอีกนะคะ